แต่ว่าถ้าเข้าเมืองมาในกรุงเทพมนาคอนปรากฏว่าโอ้โห
เมื่อเช้าดูไปท้องฟ้ามันหมอก

สูดอากาศจะเดินออกไปข้างนอก
จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เห็นหมอกแบบนี้เราก็นึกว่าอากาศเย็นยังไม่เสร็จสิ้น
เมื่อเช้านี้กรุงเทพมหานครติดเมืองหลวงอันดับเจ็ดของโลกนะฮะ
ที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ
ก็ถ้านับรองลงมาก็รองมาจากอันดับหนึ่ง
ก็คือที่กรุงทากาของบังคลาเทศ

นอกนั้นนะฮะก็มีคิกิสถานอินเดียปากีสถานนะฮะแล้วก็เมืองอื่นๆนะครับ

กรุงเทพมหานครเมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนแรกอยู่อันดับเจ็ด
พอช่วงสายหน่อยอ้าวขยับมาอยู่อันดับหกนะฮะ
คุณดูสิฝุ่นละอองขนาดเล็กมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะฮะ
นี่เป็นการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดของโลกณวันนี้

ไม่รู้ว่าตอนนี้กรุงเทพขยับไปอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ขณะที่ศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
ในกรุงเทพมหานครนะครับรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร
เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ตรวจวัดได้ สี่สิบถึงแปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ก็ยังคงถือว่าเกินมาตรฐานอยู่

ห้าสิบหก พื้นที่
ซึ่งมีค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ย
เกินนะฮะเกินกว่ามาตรฐานนะครับ
แจ้งกันหน่อยว่ามีพื้นที่ไหนยกเป็นตัวอย่างแล้วกันคุณ
เพราะว่าถ้าพูดทั้งห้าสิบหกพื้นที่คงพูดไม่หมด
อย่างเขตบางพลัดนะครับเขตคลองสานนะฮะใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
บางกอกน้อยหน้าสถานีตำรวจรถไฟบางกอกน้อย
เขตพระนครคุณนะฮะภายในสำนักงานเขตพระนคร
เขตดุสิตนี่ตรงริมสวนสวนหย่อมนะฮะตรงข้ามสำนักงานเขตดุสิตเลย
นั้นก็ลองข้ามไปอีกหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็เขตจตุจักรเขตบางกะปิเขตตลิ่งชันเขตคันนายาวเขตลาดพร้าว
สวนหลวงนะฮะพระรามแปดเนี่ย
ทุกที่คุณดูสิฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินหมดเลย
ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของกรุงเทพมหานคร
ก็ระบุด้วยนะครับว่าดัชนีคุณภาพอากาศของกรุงเทพ
ส่วนใหญ่อยู่ในระดับคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
โดยแนะนำให้ประชาชนทั่วไปบริเวณที่มีมลพิษทางอากาศเกินมาตรฐานเนี่ย
ให้เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพด้วย
หากมีอาการเบื้องต้นเช่นไอหายใจลำบากระคายเคืองตา
เมื่อเช้ามีคนบ่นแสบตา ในโลกออนไลน์
ฉันก็เป็น คือแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าคุณเป็นใช่ไหม
ฝุ่นพิษเนี่ยฝุ่นจิ๋วเนี่ยมันเยอะมากในกรุงเทพอะค่ะอ๋อโอเคโอเค
คือหลายท่านออกไปข้างนอกก็สวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยผ้า
หรือหน้ากากอนามัยสีเขียวสีเทาธรรมดา
แล้วก็ที่สำคัญตาเนี่ยนะคุณนะเขาบ่นแสบตากันตั้งแต่เช้านะฮะ

กรุงเทพมหานครก็จะต้องเข้มคุณมาตรการตามแผน
สั่งทุกเขตเข้มงวดแบบนี้ หนึ่ง จัดตั้งจุดที่ตรวจควันดำของรถราต่างๆนะครับค่ะ
อำนวยจราจรอำนวยความสะดวกก็คือ
ไม่ให้การจราจรติดตัดติดขัดนะฮะปล่อยมลพิษ
รณรงค์ไม่ขับเขาบอกว่าช่วยกันดับเครื่อง
ถ้าไม่ขับถ้าคุณจอดอยู่นะฮะให้ผู้ขับขี่ดูแลรักษาเครื่องยนต์ของท่านด้วย
ประชาชนลดการใช้รถส่วนตัวแล้วก็หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนแทนนะครับ
ควบคุมเรื่องของการเผาขยะพิธีชาปนกิจศพ
รวมถึงกรุงเทพมหานครก็เพิ่มความถี่ในการล้างแล้วก็ดูดฝุ่นด้วยนะครับ
คนที่รับผลกระทบคนหนึ่งดาราสาวคุณคุณคิมเบอรี่

คิดอยู่นานว่าจะเผยรูปให้ดูดีไหมแต่คิดว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่าค่ะ
ว่านอกจากโควิด สิบเก้า แล้วที่เราต้องระวังตัวให้มากๆ
นี่คิมไม่ได้ตาอักเสบนะคะแต่เกิดขึ้นจากการแพ้ล้วนเลยค่ะ
ตอนนี้ทานยากลุ่มเซรอยแล้วก็แก้แพ้แก้บวมก็เลยดีขึ้นมาบ้างนะครับ
นี่คุณคิมเบอรี่ก็เอามาโพสต์ให้ดูนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับสภาพอากาศในวันนี้ในหลายพื้นที่นะฮะ
อาจจะมีฝนตกในช่วงบ่ายคุณ
เนื่องจากลมทะเลทางใต้ มีกำลังแรงพัดนำความชื้น
จากทะเลเข้ามาปกคลุมภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
และบางส่วนของภาคอื่นอย่างภาคกลาง

อีสานตอนล่างก็อาจจะถูกความชื้นปกคลุมอยู่บ้าง

ร้อยละสิบของพื้นที่เองผมว่าไม่พอในการล้างฝุ่นหรอก

ไม่ปล่อยมลพิษออกไปขับขี่

ใช่ค่ะ หรือไม่ใช้ รถมวลชนใช่ไหม เออ
คือถ้าเกิดว่าไปดูสาเหตุของค่าฝุ่นพิษในกรุงเทพมหานคร
อันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องของการใช้รถนะฮะควันดำที่ปล่อยออกมา
แต่สำหรับเชียงใหม่ทุกปีที่ผ่านมาเกิดจากการเผาในที่โล่งแจ้ง

ต้องช่วยกันในทุกวิถีทางแหละนะฮะ